ส่วนประเด็นทางการเมืองวันนี้นะคะจับตาไปที่การประชุมคณะรัฐมนตรี
วาระเร่งด่วนก็คือการเตรียมพิจารณามาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางพารา
ที่จะเข้ามาเป็นบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย
นะคะ ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญครับ
ค่ะซึ่งจ้องจับตาดูนะคะว่าในการพิจารณาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
จะมีมาตรการในการช่วยเหลือชาวสวนยางพาราออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ
ขณะที่มีรายงานล่าสุดนะคะว่าที่ประชุมยังไม่มีการพิจารณา คณะกรรมการบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ซึ่งถือเป็นดอกไม้ประจำวันครูและซีดีเพลงเทิดเกียรติคุณ
ครูพร้อมได้เชิญชวนนายกรัฐมนตรีค่ะไปเป็นประธานในวันที่สิบหก
มกราคมนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงนามในบัตรคารวะครู
ทางออนไลน์ผ่านแท็บเล็ตค่ะเพื่อร่วมรำลึกถึงพระคุณครูค่ะ
ทางนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวกับเด็กว่า
ให้ทุกคนตั้งใจเรียนค่ะเพราะทุกคนคืออนาคตของประเทศ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกว่าในการทำงานก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อย
แต่เมื่อได้เห็นเด็กทุกคนก็รู้สึกหายเหนื่อยค่ะและต้องไปทำหน้าที่ในการเป็นประธานการประชุมรัฐมนตรี
เพื่ออนาคตของประเทศค่ะ ขณะที่บรรยากาศก่อนการประชุมนะคะ
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
หรือสอตชค่ะก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ขบวนการเสริมสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชนหรือขสชค่ะ
แถลงจุดยืน ห้า ข้อเรียกร้องให้คืนความเป็นธรรมให้กับ เจ็ด ผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานสสสค่ะว่า
หลักการว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักการออกบัญชีตามประกาศซึ่งก็ชัดเจนแล้วค่ะหากจะให้มีการทบทวนจะต้องยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมและเป็นหลักการนี้ปฏิบัติมาตั้งแต่รายชื่อล็อตที่หนึ่งและล็อตที่สองค่ะ
พร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายจะยุบองค์กรนี้ค่ะซึ่งหากมีข้อบกพร่องก็จะต้องยอมรับและปรับปรุงซึ่งตนเองก็ไม่ขอตอบโต้
นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์อดีตคณะกรรมการกองทุนสสสและนายแพทย์ประเวศวสีราษฎรอาวุโสเพราะไม่ใช่เวทีในการตอบโต้ค่ะ
ผมยืนยันว่าต้องทำตามหลักการนะครับ
ถ้าจะมีกลุ่มหนึ่งให้ผมออกไปชี้แจงข้างนอกเนี่ย
เพราะว่านี่คือหลักการที่ต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคน
ไม่งั้นคนตั้งหลายร้อยคนเนี่ยผมต้องไปนั่งไม่ได้หรอกครับ
การชี้แจงเนี่ยมันต้องประกอบด้วยองค์คณะทั้งหมดไม่ใช่ผมชี้แจง
ท่านถามว่าเจ็ดคนกับห้าสิบเก้าคนมีแต่กลุ่มนี้คนอื่นไม่เห็นมีปัญหา
ท่านก็ตอบเองก็ได้นี่ผมไม่ต้องตอบ
ประชาชนก็ต้องตอบเอง ว่าทำไมเกิดปัญหานี้ขึ้นมา
ผมไม่ได้ไปโต้ตอบหมอวิชัยโต้ตอบหมอประเวท
ผมเมื่อกี้สัมภาษณ์ผมว่าผมไม่โต้ตอบทั้งสิ้น
เพราะมันไม่ใช่เวทีตอนโต้ตอบ
แต่ผมจะพูดถึงหลักการว่าทำไมผมยืนหลักการอันนี้
ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจด้วยว่านี่คือหลักการที่ผมพยายามยืนอยู่ตรงนี้ให้ได้
ค่ะอย่างที่บอกไปค่ะว่าการประชุมคณะในวันคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะที่
ที่ต้องจับตาก็คือการพิจารณามาตรการยกระดับราคายางพาราภายหลังจากที่ยาง
ยางพารามีราคาตกต่ำในรอบหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ผลเอกฉัดชัยสารีกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการนำรายชื่อคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย สิบห้า คน
เข้าเสนอในที่ประชุมพร้อมหารือถึงมาตรการช่วยเหลืออื่นๆด้วยค่ะ เดี๋ยวก็เข้า มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสนอเข้าคอรมอเรื่องของคณะกรรมการยางด้วยนะครับและมีมาตรการช่วยเหลือก็มีอยู่เยอะ อ๋อ ได้วันนี้ครับเดี๋ยวบ่าย ระวังกล้องข้างหลังครับ พี่รอพอครับ พี่รอพอครับขยับมาฮะ เดี๋ยวคงรู้นะครับ
ไปบอกก่อนก็คงไม่บอกนะเดี๋ยวก็คงรู้แป๊บเดียวเดี๋ยวออกมาก็รู้ อีกหนึ่งวาระที่สำคัญในวันนี้นะคะ
จะเสนอวาระเพื่อให้ที่ประชุมรับทราบถึงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
และความพร้อมในการรับตรวจจากคณะผู้แทนจากสหภาพยุโรป
ที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้มีการตรวจไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนและเดือนตุลาคมเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าล่าสุดค่ะก็มีรายงานแล้วนะคะว่าที่ประชุมจะยังไม่มีการพิจารณา
คณะกรรมการบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยรวมถึงประธานบอร์ดด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าติดปัญหาหลายอย่างค่ะ
ซึ่งหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะออกมาเป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ
จากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้จับตาไปที่เรื่องของการช่วยเหลือชาวสวนยางพารา รับซื้อแล้ว หนึ่งแสนตัน

โครงการต่างของ แปด กระทรวงแต่ต้องมาดูว่า หกสิบ บาทหรือเปล่า